นายฝรั่งเขามีปัญหาทะเลาะกันกับนายมดแดง นายฝรั่งเนี่ยเป็นชายชาวอิตาลีครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะจ้างคนสวนมาทำงานที่บ้าน นายมดแดงเป็นลูกชายของอดีตคนสวน
นายฝรั่งกับนายมดแดงทะเลาะกันนายฝรั่งอาศัยจังหวะเร็วครับค่ะ
เอาหัวเนี่ยหม่งหน้าผากนายมดแดงแล้วต่อย หน้านายมดแดง อืม
เลือดกลบหน้าเลือดกลบปากเหมือนจมูกจะแตกด้วยหรือเปล่าไม่ แน่ใจนะฮะ ค่ะ
ดูเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับนายมดแดงหรือว่านายบันเทิงอายุยี่สิบสี่ปีครับ
คนเจ็บเมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะจมูกนี่คือมันมีเลือดอาบอยู่เลยครับ
โดนชายชาวอิตาลีครับบ้านอยู่ใกล้ๆกันทำร้ายร่างกาย
เอาหัวหม่งเข้ามาที่หน้าผากของเขาแล้วต่อยหน้าเขาน่าจะเข้าตรงประมาณช่วงจมูกอะครับ

หลังจากนั้นนายมดแดงคนเจ็บโมโหตะโกนท้าทายออกมาดิออกมาดิ
เพราะว่าคู่กรณีพอต่อยเสร็จแล้วทำร้ายเสร็จแล้ว

แล้วจะเห็นว่ามีคน อยู่ในคลิปนี้ มีผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า ไหน ฟังไหมผมจะบอกให้ ใครฟัง
นั่นคือพ่อนายมดแดงชื่อว่าคุณพ่อลำจวนอายุห้าสิบ

คุณละอองดาวคุณละอองดาวเนี่ยเป็นผู้หญิงเสื้อสีขาวครับ
อายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นเมียของนายมดแดง
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยมีจังหวะหนึ่งที่ถือลากจอไปแบบนี้
คือเธอเองก็รักและห่วงผัวทำไมต้องมาทำร้ายผัวฉันแบบนี้ด้วยนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้เอาไปทำร้ายใครนะ ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุครับตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบระงับเหตุ
จุดเกิดเหตุอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
บ้านของนายมดแดงฝั่งคนเจ็บและบ้านของคู่กรณีอยู่ตรงข้ามกันเลย อืม
เชิญสองฝ่ายไปคุยกันที่โรงพักครับ
ชายชาวอิตาลีคนก่อเหตุยอมรับผิดและยกมือไหว้ขอโทษ
แต่ฝั่งของคนเจ็บยังกลัวจากนี้ไปเขาจะปลอดภัยหรือเปล่า
เกิดเขากลับใจมาทำร้ายอีกทำยังไงกลัวจะถูกระรานอีกนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปครับ
จุดเกิดเหตุบนถนนในซอยยังมีรอยเลือดอยู่เลยครับ
ชายชาวอิตาลีที่เป็นคนก่อเหตุ ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ ไม่ขอให้ข้อมูล
ทีมข่าวก็เลยได้คุยกับฝั่งของนายมดแดงคนเจ็บแล้วก็เมียของเขา
เล่าให้ฟังว่าตอนช่วงแปดโมงเช้าครับ
คนก่อเหตุผู้ชายชาวอิตาลีซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของพ่อนายมดแดง
ครอบครัวจะเรียกชายคนนั้นว่านายฝรั่ง
ค่ะ ก่อนหน้านั้นนายฝรั่งเนี่ยได้เรียกพ่อของนายมดแดงเนี่ยไปพูดคุย
ไปต่อว่าเรื่องที่ไม้บ้านของนายฝรั่งหายไป
วกกับพ่อของนายมดแดงชอบสุมไฟแล้วควันมันลอยไป
ไปรบกวน คน ที่มาเช่าบ้านของ นายฝรั่ง อันนี้ใช่ไหมอันนี้บ้าน เขา

เมียของคุณที่เป็นคนไทยอนุญาตให้ผมเอาไม้ไปได้
เพราะมันรกหน้าบ้านผมก็เลยมาเอาไม้ไป
ไม่รู้ว่าผัวเมียเขาไม่ได้คุยไม่ได้อัปเดตกันหรือยังไง

หลังจากนั้นครับพอตำหนิพ่อเสร็จแล้ว
จังหวะที่เดินออกมานายฝรั่งเห็นนายมดแดงยืนอยู่
กับเพื่อนของนายมดแดงซึ่งเป็นผู้พิการ
เดินเข้าไปกระชากกระเป๋าย่ามแล้วค้นดูของแล้วปามีดลงพื้น
ก็เลยทะเลาะกันพอทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวเลย
ฝั่งนายฝรั่งอาศัยจังหวะเร็วครับเอาหัวหม่ง ก่อนเลย แล้วชกอีก สอง ครั้งมันมีอาวุธมานี่มานี่
ก็เลยทำให้นายมดแดงบาดเจ็บนะฮะ
หลังจากนั้นก็เลยแจ้ง ตำรวจและตัดสิน ใจ เออ มานี่
แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายลองฟังฝั่งคนเจ็บเล่าเพิ่มเติมฮะ
ละอองดาวครับเมียของนายมดแดง
เมื่อก่อนพ่อของสามีรับจ้างเฝ้าสวน อยู่ตรงข้ามบ้านของนายฝรั่งนะบ้านของฝั่งของครอบครัวคนเจ็บเนี่ยฮะ
แล้วก็มีปัญหากันบ่อย ปัญหาที่ฝั่งของนายฝรั่งชอบบ่นก็คือทำไมต้องสุมไฟแล้วควันมันลอยมารบกวนผู้เช่าบ้าน โดนดุโดนว่าอยู่ บ่อยๆ ล่าสุด ก็เลย บอกว่า พ่อ ออกเถอะกบกบดั้งแล้วกบจมูกแล้ว แต่ ว่าเรียกหลานมานะ เพราะว่าเราไม่มีเบอร์ ไม่มีไลน์ไม่มีอะไร
อย่าไปทำงานบ้านเขาอีกเลย ไปทำงานบ้านเขาก็โดนเขาเรียกไปดุไปว่าพอกันที พ่อเพิ่งจะลาออกได้สักสองวัน แล้ววัน
นี่ก็มาเกิดเรื่องชกต่อยกันนี่นะฮะแล้วที่มากล่าวหาว่าพ่อแม่สามีฉันไป
ขโมยของไอ้ เรื่องเอา ไม้ไปไม่บอก ใครอะ ยืนยัน ว่าไม่ จริงคุณละออง ดาวขอ ปกป้องครอบครัว สามีอย่างเต็มที่ลองฟังเธอฮะเรียก หลาน ให้ให้ ว่าโทรหาพ่อหน่อยให้พ่อแจ้งตำรวจมาเลย พ่อตอนนี้นะมดแดงอ่าเลือดกบ จมูกแล้วค่ะ
ก็มันก็มีนิดหน่อยหน่อยเขาก็เออ
พูดมาเขาขอมาเราก็ให้เขาอะไรมาเราก็ทำตามอยู่ตอนนั้นอะ
แต่ใจเราเราว่าเออมันผูกใจเจ็บมันคือแบบว่าครอบครัวเราเนอะ
ถึงจะเป็นพ่อแม่แฟนเราก็รักเหมือนพ่อแม่เรา
ถ้าจะมาทำอะไรอย่างนี้มันไม่ได้
เนี่ยฮะดังนั้นมาทำร้ายคนที่ฉันรักแบบนี้มาทำร้าย
พอสามีฉันแบบนี้ฉันไม่ยอมเธอยืนยันว่าเอาเรื่องถึงที่สุดครับ

บอกเลยว่าไม่ว่าจะรวยขนาดไหนหรือเป็นใครก็ตาม
ถ้าทำร้ายร่างกายกันทำผิดกฎหมาย
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายให้ถึง ที่สุด ค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามกันละกันว่าเผื่อฝั่งในฝรั่งเขาเปลี่ยนใจ

เพราะตอนแรกเมียของนายฝรั่งซึ่งเป็นคนไทย
ตอนแรกเหมือนจะให้สัมภาษณ์และสุดท้ายก็ไม่ให้สัมภาษณ์นะฮะ

อยากจะชี้แจงอะไร เพิ่มเติมนะคะ อืม